โอเคค่ะคุณผู้ชมขาไปกันต่อนะ

ข่าวนี้ต้องเอามือทาบอกแล้วอุทานออกมาว่า

เพราะว่าข่าวนี้มันน่าตกตะลึงวึงเวอร์ค่ะ
และผู้จัดละครพี่แอนทองประสมค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมร้องอุ้ยไปพร้อมกันไปดูคลิปค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมไม่ได้จะทะลึ่งตึงตา
ออกกำลังกายและจังหวะ คือมัน จังหวะมันเลื่อนลงมาคือเขาจะ save กันนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคลิปนี้เนาะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนร้องอุ้ยนะคะ
พี่แอนเนี่ยเขากำลังสอนเจมส์จิทำท่าหกสูงใช่ไหม
แต่ด้านพลาดไปคว้าหมับโดนจุดสำคัญของหนุ่มเจมส์เขาให้
ซึ่งก็เป็นเรื่องขำขันนะเจมส์เองก็ลงแกล้งตัวเองในไอจี
แล้วก็เขียนแคปชั่นตลกนะว่าเออตัวตึงทองหล่อ
แฮชแท็กขออภัยผู้ดูล่วงหน้าขออภัยแม่ด้วยครับ
แล้วพี่แอนเขาก็เข้ามาตอบคำนะว่าเออมองเจมส์เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
อุ้ยอันนี้อุ้ยหนักกว่านะ
ล่าสุดค่ะเราเจอเจมส์เนาะก็โดนนักข่าวถามถึงเรื่องนี้
เจ้าตัวก็ตอบแบบขำเขินนะว่าเออมันเป็นเรื่องผิดพลาดเล็กน้อยอะพี่
จากนี้ถ้าเกิดว่าจะเรียนทำท่าหกสูง
เดี๋ยวให้คุณครูสอนดีกว่าที่ลงคลิปไป
เพราะอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องโจ๊กขำ

ผมอยากตีรังกาเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิต
เขาก็เลยบอกว่างั้นเริ่มต้นที่หกสูงก่อน
พี่แอนเขาก็ตกใจเล็กน้อยเหมือนกัน หลังจากนั้นยังไม่เจอพี่แอนเลยนะครับ แสดงว่าพี่แอนเขาก็มีความเขินด้วย พูดเล่นพูดเล่น

มันตลกดีก็เลยเอาจะลงฮา มองหน้ากันเหมือนเดิม ผมยังอยากตีลังกาอยู่ แต่ผมอาจจะไปเรียนกับครูแทน แต่สุดท้ายมองหน้ากันเหมือนเดิม เนี่ยก็แซวพี่แอนเขาก็อยากจะสอนเรื่องของการออกกำลังกายอย่างนี้แต่ว่ามันก็พลาดเป้าไปนิดนึงคุณผู้ชมค่ะแหม
พี่แอนเขาบอกนะว่าต่อไปนี้มองเจมส์เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว